จับตาเอาไว้ให้ดีไม่ได้ดูตัวเลขนะจับตาด้วยความอิจฉา
ทำไมอะตามันร้อนขึ้นมาข่าวนี้ไม่รู้เป็นอะไร
ขึ้นเวทีไหนมาลัยเต็มคอแต่คราวนี้ขอผันตัวเอง
ไปเป็นพ่อยกหน่อยเป็นพ่อยกให้ใครซ้อแอน น้องแอนอร
หวานใจคนดีคนเดิมนะคะคุณผู้ชมนี่คือภาพปกติเวลาเรานำเสนอข่าวพระเอกหมอลำสุดฮอตบอยสิริชัยใช่ไหม
วงหมอลำใจเกินร้อยต้องภาพมาอย่างนี้แหละอุ้ยท่วมคอท่วมหูไปหมดเลยนะครับ
วงมาลัยที่แบบว่าเป็นธนบัตรทั้งนั้นเลยหลักแสนทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม
แต่พอตัวเองคราวนี้ขอเปลี่ยนหน้าที่รับบทเป็นเจ้าภาพหนึ่ง
เอาล่ะราศีราศีเสียชับนะ
มีพ่อเอ๊ะระเบียบวาธศิลป์มาร่วมแสดงความยินดีด้วย
นักร้องบนเวทีเป็นใครไปไม่ได้สวยไหมล่ะคะ

แอนอรดีหรือว่าซ้อแอนนี่แหละค่ะ
หวานใจตัวจริงเขามาโชว์ขนาดนี้
ตบเข่าฉาดขึ้นเวทีติ๊บจัดหนักไปเลย
จะหนักกันแค่ไหนคุณผู้ชมดูภาพเอาเถอะค่ะ
แฟนของฉันชื่อบอยสิริชัย
ตบยุงรุ่งเช้าจนตีห้าผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาจนเปียกพื้นหรือรถเก่งเขาไม่มีเหรอ
เดี๋ยวนะคือเดี๋ยวนะเดินเอาเงินไปยัดใส่มือให้แบบนี้เลยเหรอ

เออจะนั่ง อยู่เฉยได้ยังไงล่ะ ออกตัว ขนาดนี้แล้ว แต่บอยบอยพุ่งเลยเออ
พวงมาลัยไม่ต้องให้เป็นปึกเลยทีเดียวคุณผู้ชมค่ะ
มีแสนหมดแสนมีล้านหมดล้านนะคะ
น้องแดนเซอร์เห็นเงินแสนในมือซ้อแอนถึงกระแซวบอกว่า
น้องแอนก็เลยช็อตฟิลกลับด้วยกันบอกว่า
มั่นอะไรล่ะคะนี่แค่ค่าตัวค่ะ
หลักแสนนะคุณผู้ชมตาค้างตาเหลือกกันอยู่เหมือนกัน
แล้วจะบอกว่าคู่นี้เขาหวานจับจิตจับใจกันจริง
ฉลองครบรอบหนึ่งปีนะฮะ
บอกว่าผมอายุสามสิบห้าน้องแอนเนี่ยอายุสามสิบ
หลายคนมองว่าตอนนี้เราสองคนประสบความสำเร็จ
แต่กว่าจะมีวันนี้ก็เจอทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายมานับ

แล้วก็เป็นทุกอย่างมาสารพัดกันแล้ว
เพื่อจะหาความเจริญให้กับชีวิตเป็นไง

ไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
ปีที่เริ่มคบกันมาเราคุยเปิดใจกันได้ทุกเรื่อง

ผมรับแอนได้แอนรับผมได้เราจะเดินไปด้วยกัน
อืมนี่หวานขนาดนี้ยังไงคะขันหมากมา แล้ ว อีกไม่ นานคุณได้ร้อง เพลงนี้แน่นอนดิฉันเชื่อว่าความหวานมันอู้ทะลุตาทะลุใจกันขนาดนี้ แล้วคุณผู้ชม ค่ะ นี่แค่ร้องเพลงเดียวนะ ติ๊บยัง แสน ถ้าร้องทั้ง้ อัลบั้มอู้หมดมีร้านหมดร้านนะ มาแล้ วอา ขันหมากมาแล้ ว เออค่ะเอออืม ค่ะ เออ โอ ค่ะ เออ น่าจะเป็นล้านนะเออ แน่นจริงๆ เออ นะ คะ ไม่ไหว
จากขันหมากจะมาแล้วคุณผู้ชมเมื่อสักครู่เห็น

สามสิบ เอาลง